ลกชื่อดังคุณเด่นดอกประดู่เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบแปดแล้วค่ะแต่คุณเด่นเนี่ยหนีออกจากบ้าน
เพราะว่างอนภรรยามีพลเมืองดีไปเจอค่ะก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ในลักษณะที่ว่า
ตามตัวญาติมารับหน่อยเจอคุณเด่นนะคะไปอยู่ที่บขศอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
แต่ภรรยาบอกว่าคุณเด่นเคยหนีออกจากบ้านแบบนี้มาแล้วแล้วคุณเด่นเองก็ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ
นี่ค่ะคือคนที่ไปเจอคุณเด่นอยู่ที่บขศอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้นะคะ
แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คค่ะ เฟซบุ๊คชื่อว่านัท ณัฐพลทวีไพบูลย์สกุลนะคะ
แล้วก็บรรยายข้อความว่าลุงเด่นดอกประดูกมาเที่ยวแม่สอดครับฝากแชร์ด้วย
หนีออกจากบ้านมาไม่มีโทรศัพท์ติดตัวในคลิปคุณเด่นก็พูดนะคะบอกว่าตัวเองเป็นตลก
ศิลปลูกหาเยอะแยะแต่ไม่มีใครเหลวแลไม่มีใครเรียกไปทำงานเลย
ถูกไล่ออกจากบ้านด้วยชีวิตอาพับตั้งใจมาหางานทำ
นี่ค่ะครับคุณนัทธพลเจ้าของเฟซบุ๊คเขาก็เลยโพสต์เอาไว้นะคะ
เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าตัวเขาเองก็ไม่มีงานทำเหมือนกัน
ตัวตัวเจ้าของเฟซบุ๊กอะนะคนโพสต์อะเขาบอกเขาไม่มีงานทำเหมือนกัน
ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเหมือนกันก็ให้กำลังใจคุณเด่นน่ะ
อยากให้คุณเด่นกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวนะคะเมื่อช่วงเที่ยงค่ะ
มีการเผยแพร่ภาพของคุณเด่นเนี่ยไปอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็เลยถามไปที่อดีตกำนันบุญยืนนักดีคนในพื้นที่
ก็ได้ข้อมูลมาว่าจากที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากอะค่ะ
คุณเด่นนั่งรถตั้งใจจะมาอยู่วัดที่วัดบางพลีใหญ่กลาง
พอนั่งรถมาเองนะคะลงรถก็ไม่รู้ว่าวัดไปทางไหน อืม
ชาวบ้านเห็นจำคุณเด่นได้ก็เลยพาไปส่ง ครับ
พอไปถึงวัดเนี่ยคุณเด่นก็เดินโซเซเลยบอกหิวข้าวค่ะ
ไปกราบพระครูประหลัดสุวัฒนสินคุณเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ
ทางวัดก็หาข้าวให้ทานคือคุณเด่นบอกอยากจะไปอยู่วัดนะคะ
กำนันบุญยืนคนนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวประสานไปที่นายบุญช่วยเอี่ยมดีเลิศน้องชายแท้ๆของคุณเด่นดอกประดู่
ให้มารับตัวไปอยู่ด้วยที่บ้านพักย่านแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ก็มารับตัวไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่า อเด่นแกก็เป็นคนสมุทรปราการอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่บอกว่าไม่อยากกลับบ้านอยากไปอยู่วัด
ต้องถามภรรยาของคุณเด่นนะคะคุณตือสุวพันธ์ค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าที่สามีหนีออกจากบ้านเนี่ยเพราะน้อยใจ
ก่อนเกิดเรื่องคือชวนกันไปวัดแถวแถววัชรพล
คุณเด่นอาสาว่าขอขับรถอยากจะขับรถเองแต่เกิดถอยรถไปชนรั้ว พังเสียหาย
ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันกับภรรยากลายเป็นงอนกันค่ะคุณเด่นเอ่ยปากว่าเดี๋ยวจะออกจากบ้าน
ภรรยาบอกเธอก็เป็นห่วงนะแต่ไม่รู้จะทำยังไงอะ
ก็กะว่าอะเคยหนีออกจากบ้านมาแล้วรอบนึงถ้าหนีไปอีกเนี่ยไม่ไปรับแล้วนะ
พูดประมาณแบบนี้นะคะแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ทอดทิ้ง
ตอนคุณเด่นยืนยันจะไปจะไปเนี่ยก็ยังให้เงินติดตัวไปด้วยสองหมื่นบาทค่ะ
ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะคุณเด่นไม่ได้หนีออกจากบ้านครั้งแรกอะค่ะ

ปีที่แล้วก็เคยหนีออกจากบ้านสาเหตุเดิมสาเหตุเดียวกัน
บอกว่าน้อยใจภรรยาก็หิวถุงปุ๋ย
หนีออกจากบ้านไปโน่นเลยไปขอนแก่นอืมแล้วก็ตอนนั้นน่ะ
สภาพคือคนเห็นใจมากดูเหมือนเป็นคนเร่ร่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
เห็นแล้วตกใจแล้วก็เคยเป็นข่าวว่าอดีตนักแสดงตลก
ชื่อดังตกอับอะไรแบบนี้แต่จริงแล้วเนี่ยจากการสอบถามคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ
คุณเด่นป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ป่วยเป็นอัลไซเมอร์มาหลายปีแล้ว
แล้วก็จะมีอาการลักษณะแบบนี้คือขี้น้อยใจ แล้วก็เหมือนกับชอบหนีออกจากบ้านนะคะ
แต่ทางครอบครัวบอกว่าไม่ได้ทอดทิ้งนะคะก็คอยดูแลอยู่เรื่อย
ส่วนครั้งนี้เนี่ยตอนนี้ก็ไปอยู่ที่บ้านน้องชายแล้ว ครับใช่ค่ะที่สมุทรปราการนะคะ